กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องร้อนของกองทัพบกอีกแล้วนะคะ
กรณีที่คุณน้ามาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่า
หลานชายของตัวเองก็คือเป็นพลทหารอยู่ที่ค่ายในจังหวัดลบบุรี
ถูกรุ่นพี่ซ่อม
ซ่อมก็คือการทำรงวินัยเช่นการทำโทษ
การให้พุ่งหลังการให้วิดพื้นอันนี้เป็นต้นเรียกว่าการซ่อม
ส่วนการซ้อมเนี่ยการชกต่อยการเตะเหมือนเราซ้อมกันนะคะ
มันแตกต่างกันนะซ่อมนี่ซ่อมนี่แสดงว่าพลทหารรายนี้เนี่ย
จะไปทำความผิดอะไรผิดวินัยอะไรรุ่นพี่ก็เลยซ่อม
แต่ถ้าซ้อมเนี่ยอาจจะเกิดจากได้หลายอย่าง
อาจจะบันดาลโทษะหรือมีอะไรที่ผิดใจกันหรือเปล่า
แต่เอาล่ะล่าสุดนะคะผู้บัญชาการทหารบกออกมายืนยันแล้วนะคะ
ว่าเรื่องของการทำรงวินัยหรือว่าการซ่อมในปัจจุบันเนี่ย
ไม่มีแล้วนะในกองทัพไม่มีแล้ว
ท่านบอกว่าดูลักษณะแบบนี้เนี่ยคือผู้ใต้บังคับบัญชา
รายงานขึ้นมาแล้วนะบอกว่าน่าจะเป็นการทะเลาะวิวาส
ระหว่างพลทหารคนนี้กับรุ่นพี่ในค่ายมากกว่า
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยก็คือนางสาวกาญจนาพรศรีหวงศ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ซึ่งเป็นคุณน้าของพลทหารคชาพะชะอายุยี่สิบสองปี

พลทหารคชาเป็นทหารสังกัดกองพันที่๓
กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรี
คุณน้ามาร้องบอกว่าพลฐานคชาถูกซ่อมทำรงวินัย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และจนถึงอาการจนถึงขณะนี้อาการล่าสุดเนี่ยก็คือ
ยังไม่รู้สึกตัวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
คือทหารกองพันที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เนี่ย
โทรมาแจ้งกับทางคุณรุ่นฤดีศรีฮวงอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคุณแม่ของพลทหารคชาบอกว่าลูกชายมีอาการน็อก
ระหว่างที่ไปฝึกซ้อมอันนี้ฝึกซ้อมก่อนนะระหว่างที่ไปฝึกซ้อม
และถูกหามตัวไปส่งโรงพยาบาลอนันทมหิดล อำเภอเมืองลบบุรี
พอทราบข่าวแบบนี้คุณแม่ก็บอกว่าก็คือก็ไม่ได้ร้อนใจค่ะ
ก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ร้ายแรงน่าจะเกิดจากการฝึกหนักเท่านั้น
แต่พอไม่นานคุณผู้ชมคล้อยหลังไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลโทรมาที่ครอบครัวโทรมาที่คุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าพลฐานคชาตอนนี้มีอาการรุนแรงนะคือหัวใจหยุดเต้น
ทำการปั๊มหัวใจสิบห้านาทีแล้วแล้วถามคุณแม่ว่า
จะให้ปั๊มต่อหรือไม่ก็คือถามว่าจะให้อนุญาตปั๊มต่อหรือเปล่า
เพราะว่าการปั๊มหัวใจอาจจะทำให้พลทหารคชาซี่โครงหักได้
พอฟังแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะครอบครัวก็ตกอกตกใจ
คือทุกคนก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นและสุดท้ายก็ยืนยันว่าให้ปั๊ม
ต่อ ปั๊มจนกว่าหัวใจของพลทหารคชาเนี่ยจะกลับมาเต้นเป็นปกติ ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บทางครอบครัวตอนนี้ก็เริ่มร้อนใจแล้ว
รีบเดินทางมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ไปที่โรงพยาบาลที่ลบบุรีก็คือโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ช่วงเช้าเลยของอีกวันหนึ่งก็พบว่าพลทหารคชาอยู่ห้องไอซียู
และใส่เครื่องช่วยหายใจหน้าอกและเอวมีรอยบวงช้ำ
พอเห็นแบบนี้ทางครอบครัวเขาก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดจากการฝึกซ้อม
แบบปกติของทหารเกณฑ์หรือว่าพลทหาร
ทีนี้เนี่ยหมอเจ้าของไข้บอกกับญาติแบบนี้บอกว่าพลทหารคชาเนี่ย
มีโอกาสรอดสักประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เพราะว่าได้มีการปั๊มหัวใจ สองถึงสาม ครั้ง สองถึงสาม ครั้งเนี่ยถือว่าโคม่าแล้วนะ
คือหยุดเต้นไปแล้วปั๊มให้คืนมาเนี่ย สองถึงสาม ครั้ง
หากฟื้นกลับมาพลทหารคชาก็จะไม่ปกติแล้ว
โทษนะคะคืออาจจะเป็นเจ้าชายนิทราก็ว่าได้
เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าก็อยากให้ครอบครัวทำใจไว้ล่วงหน้านะคะ
แม่ก็เลยไปเรียกน้องก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองแค่แบบแล้วน้ำตาไหลแล้วก็หลับไป
ซึ่งตอนนั้นคือจับมือจับอะไรน้องกระดิกไม่ได้ค่ะที่อาการตอนแรกที่ไปเห็น
คือตอนนี้อาการน้องเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันทรงตัวอยู่ที่แบบ
คือคุณหมอเขาบอกคุณแม่เลยว่าน้องฟื้นมาน้องจะไม่เหมือนเดิมนะ
เพราะว่าน้องหยุดหายใจไปหลายรอบแล้วก็มีอาการไตวายอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคืออาการน้องก็ไม่ดีขึ้นก็คือแบบไม่ไม่มีสติไม่อะไรสักอย่าง
คือถามจากคุณหมอก็มีแต่แบบว่าเขาก็บอกเขารักษาอยู่แต่เราไม่รู้ว่าแบบยังไง
อาการล่าสุดหน่อยนะคะสำหรับพลทหารคชาตอนนี้สมองบวมนะคะ
ม่านตาไม่ตอบสนองแพทย์บอกว่าจะต้องมีการฟอกไตเพิ่ม
อย่างที่คุณน้าบอกไปเพราะมีอาการไตวายเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
และต้องเอ็กซาเรย์ส่วนต่างของร่างกาย
ทีนี้ครอบครัวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าช่วงที่หลังจากที่พลทหารคชาได้รับบาดเจ็บเรียบร้อย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่ามีทหารยศพันโท
โทรศัพท์มาหาคุณแม่ของพลทหาร และยอมรับว่าสาเหตุไม่ได้เกิดจากการฝึกจนมีการน็อก
แต่ว่าน่าจะเป็นพลทหารรุ่นพี่สามนายมีการซ่อมพลทหารคชาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้พลทหารสามนายถูกคุมขังอยู่ในคุกทหาร แต่ว่าก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินคดีแต่อย่างใดนะคะ
แต่ยืนยันว่าต้นสังกัดจะดูแลอย่างเต็มที่
นอกจากนี้นะคะก็จะมีการพิจารณาด้วยเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนจากครอบครัว
เพราะว่าครอบครัวอยากจะขอให้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ไปถึงผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพบก
ก็คือผู้บัญชาการกองทัพบก พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะคะ
ท่านก็บอกว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว
พบว่าไม่ใช่เป็นการซ่อมนะแต่เป็นการทะเลาวิวาสกันของทหาร
จากว่าปัจจุบันกองทัพบกไม่มีระบบซ่อมหรือการทำรงวินัย
และที่สำคัญช่วงนี้ไม่มีการฝึกซ้อมของทหารเกณฑ์ด้วย
ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องของการซ่อมนะ
ส่วนกรณีที่ครอบครัวของพลทหารคชาบอกว่าจะไปยื่นหนังสือ
ขอความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
โดยงานต้นสังกัดจะเป็นผู้ดำเนินการ
ซึ่งตนก็จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด
และบอกฝากบอกไปถึงครอบครัวด้วยบอกว่าไม่ต้องกังวล
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนทำผิดเนี่ย
ก็จะต้องถูกดำเนินวินัยทั้ง ทางวินัยแล้วก็ทางอาญาด้วย
ตอนนี้นะคะล่าสุดก็คือพลทหารที่เป็นรุ่นพี่
ทั้งสามนายที่ทำร้ายร่างกายพลทหารคชา
ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลมาขอขมาที่ข้างเตียงเลยนะคะ
แต่อยากให้สามนายนี้รับผิดชอบ
เพราะพลทหารคชามีภรรยาแล้วและตอนนี้ตั้งคันห้าเดือนด้วย
แต่เอาล่ะผู้บัญชาการฐานบกบอกว่าก็จะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้นะ
ก็จะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีครอบครัวก็ไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าเกิดว่ามีคนผิดจริง
แน่นอนนะคะว่าจะต้องโดนทั้งวินัยและอาญาด้วย